คุณผู้ชมคะช่วงท้ายเบรกนี้นี่อยากพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
เห็นว่าวันนี้ สิบสี่ กุมภามันใกล้แล้วไงคุณทัศนัย

บางคนบอกว่า สิบสี่ กุมภาไม่ค่อยโฟกัส นี่เราโฟกัส สิบหก กุมภาดีกว่า
เอาดูกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูพิธีไหว้สา
และเปลี่ยนผ้าไตจีวรสรีระสังขารหลวงพ่อครูบาเจ้ากัญชัยกาญจโนนั่นเองนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้านักบุญแห่งลุ่มน้ำเมยมรณภาพมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
แต่ว่าสรีระสังขารเนี่ยไม่เน่าเปื่อยสรีระสังขารท่านแข็งเหมือนหิน

แล้วในพิธีเนี่ยก็จะมีการแห่ครัวทานของทุกหมู่บ้านมายังวัดมาตานุสร
หลังจากนั้นค่ะก็จะอัญเชิญองค์อมตะสรีระสังขารหลวงพ่อ
เวียนรอบพระอุโบสถและมหาวิหารสามรอบ

ก็จะเป็นพิธีเปลี่ยนผ้าไตรจีวร
แล้วก็พิธีปิดทองคำเปลวที่อมตะสรีระสังขารเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่เขาไปร่วมงานบุญนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีการนำเลขสองหนึ่งเลขยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ
ที่เป็นเลขครบรอบปีการละสังขารของหลวงพ่อ
รวมถึงเลขอายุก็คือ๑๐๕ปี
เป็นอายุของหลวงพ่อนับจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
หลายคนก็เอาเลขเหล่านี้ไปเป็นการเสี่ยงโชค
อืมมันก็ใกล้วันออกสลากกินแบ่งกันนะฮะ ใช่ค่ะ

บ้านนี้แต่ว่าเพราะเอิญไม่มีเลขที่
เป็นบ้านไม่มีเลขที่นะฮะของนางสาวธัญพรเปรมปรีดาอายุ
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็มีงูจงอางขนาดใหญ่หรือบองหลานี่แหละเข้าไป

กู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินท่าสาราเข้าไปช่วยเหลือ
ท่ามกลางชาวบ้านไปมุงดูโอ้โหมันยาวเหลือเกินคุณผู้ชม
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก
ในการจับกลุ่มเอาบ่วงไปคล้องคองูลากออกมา
วัดความยาวซะหน่อยห้าเมตรทีเดียวครับ
แล้วก็ใส่กระสอบไปปล่อยไกลชุมชนแล้วกันเดี๋ยวมันกลับมาอีกนะฮะ
แล้วก็แน่นอนเจ้าของบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นงูมาให้โชค
จุดทูบขอขมาที่ต้องจับไปปล่อยขอให้โชคให้ลาบ
แต่เพราะเอิญก็ไม่มีบ้านเลขที่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดี

ยาวห้าเมตร เจ้าของบ้านอายุยี่สิบหก ใช่ค่ะ โอ้ยพอ